มาดูเรื่องของวงการรับประทานหอยกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้แหมคึกคักนะ
ดิฉันว่าคนที่ซื้อหอยมาทานเนี่ยคงจะต้องเคี้ยวให้ละเอียด
แล้วก็พินิษฐพิเคราะห์เปลือกหอยกันอย่างถี่ถ้วน
ไม่ให้ไข่มุกเมโลหลุดมือไปนะคะคุณผู้ชม
คือหลายคนก็ลุ้นว่าอาจจะเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืนได้
เหมือนกับคนที่ทานหอยมาก่อนหน้านี้แล้วเจอ
ล่าสุดมีอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอไข่มุกอีกแล้วค่ะ
แต่จะเป็นไข่มุกอะไรเดี๋ยวค่อยตามมาดูนะคะ
คราวนี้เจอในหอยเชอรี่ คนที่แล้วเขาเจอเมโลในในหอยหวาน
อันนี้เจอในหอยเชอรี่ค่ะที่บ้านโศกกระแต้นะคะจังหวัดอำนาจเจริญ
คุณธีรนุษย์ค่ะเอาไข่มุกมาให้นักข่าวตรวจสอบ
นี่นักข่าวเราก็ไปสัมผัสไปดูของเขานะคะ
ไข่มุกนี่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้า มิลลิเมตรค่ะ คือพบในหอยเชอรี่ค่ะ
คุณธีรนุษย์เล่าบอกว่า ยี่สิบ กันยายนปีที่แล้วนะคะซื้อหอยเชอรี่แกะ
ถุงละ ยี่สิบ บาท มันแกะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเอามาชุบแป้งทอดทาน
กัดเข้าไปพบก้อนแข็งเขาคายออกมาเป็นลูกแบบนี้ค่ะกลมๆสีส้ม
เธอบอกว่าสวยดีเธอก็เก็บเก็บไว้เก็บไว้ดีด้วยนะเก็บไว้ในกล่องใส่ทอง ครับ
แล้วก็เคยไปถามที่ร้านเพชรแห่งหนึ่งทางร้านก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นมุกเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ประสานนักข่าวอยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบว่าอันนี้ใช่ไข่มุกไหม
เหมือนกับที่เคยเป็นข่าวหรือเปล่าเนี่ยค่ะ น้องก็เลยว่า เอ้า มึงบ่แม่นไข่มุกบ่ว่าซั่น น้องข่อยว่า เออเว้าความซื่อ เอาไข่มุกอยู่ไสเดี๋ยวข่อย search เบิ่งในโทรศัพท์ เว้าความซื่อ
มันละเสิร์ชเข้าไปเบิ่งมันละว่ามุกเมโลเด้นี่เอื้อยว่าซั่น จ้า เก็บมาได้เป็นปีแต่ว่าหนูบ่เคยได้ออกสื่อออกหยังดอก เก็บมาได้เป็น ปีแล้ว
ไข่มุกแบบเดียวกันเลยนะคะจะใช่ หรือเปล่าครับ
แต่ว่าก่อนจะไปตรวจสอบผู้สื่อข่าวก็ไปค่ะ
นะคะไปดูนะคะในจุดที่เป็นแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์
เขาเรียกว่าห้วยปลาข้อตรงนี้ปลาชุกชุม
เขาก็เล่าให้ฟังเขาพาเราไปดู
บอกว่าลูกสาวอยากกินหอยก็ไปงมได้เยอะเลยแล้ว

แต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยกินหอยเชอรี่ที่มีมุกอยู่ข้างในแบบนี้

คือบักหอย ธรรมดา คือบักหอย ธรรมดาของเขาอะ

น้ำอันฝายครับ แม่นการกินหอยของพี่ธีรนุชจะพลิกชีวิตหรือเปล่านะคะ อ๋อ

แต่เรื่องการพบมุกในหอยเนี่ย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะ

ซื้ออาหารทะเลมากินวันเกิด

มูลค่าสูงมากนะคะพลิกชีวิตไปเลย

มีคนกินหอยหวานแล้วเจอไข่มุกที่อุดรธานีก็มี
เรียงกันมาเลยเนี่ยนะคะยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะก็มีคนทานหอยแครงที่จังหวัดระยองก็เจอไข่มุกเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น มันก็มีคำถามอะค่ะว่า โอ้ทำไมเจอบ่อยอย่างนี้ อ่า
มีหอยกี่อย่างกันคะที่ที่มันสามารถสร้างมุกได้เนี่ย
เราอะอย่าสงสัยอย่างเดียวเราไปถามผู้เชี่ยวชาญหาคำตอบคุณ ผู้ชม นะคะ อะครับครับ

นักวิชาการที่จะต้องตอบคำถามเรื่องนี้ให้เรานะคะ
ก็ให้ความรู้บอกว่า ห อยแต่ละ ชนิดเนี่ย มันสามารถ สร้างไข่มุกได้ อยู่แล้วค่ะเคลือบ ไว้เ พื่อที่จะทำให้มันเรียบ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างเป็นหอยมุก
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีเศษเม็ดทรายหรืออะไรเข้าไปข้างในเนี่ย
มันก็ระคายเคือง มันก็พยายามจะปล่อยสารพวกนี้มาเคลือบไว้
เพราะฉะนั้นหอยพวกหอยมุกเนี่ยมันทำอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ
มันก็เลยกลายเป็นหอยมุกที่เรารู้จักกันดี
แต่ในส่วนของหอยอื่นๆก็สามารถปล่อยได้เช่นกัน
หอยอย่างหอยสังทนานอย่างที่เรามีได้ยินชื่อกันว่ามีหอยบุกนะฮะเอื้ออะไรต่าง
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ ลักษณะเดียวกัน
ก็คือหอยปล่อยมาเพื่อป้องกันไอ้เศษอะไรเนี่ยที่เป็นเม็ดๆเนี่ยให้มันไม่ระคายเคือง
จากข่าวก็เลยทำให้เราได้ความรู้นะคะ
หอยทุกชนิดมันสร้างมุกได้
มันคือมันสร้างสารขึ้นมาเคลือบของที่เข้าไปในตัวมันเพื่อ มันมีการระคายเคือง
ก็เลยมีมุกได้หอยแคลงก็มีมุกได้
แต่มุกเนี่ยมันจะมีมูลค่าหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับชนิดของหอยนะคะ
เนี่ยค่ะอาจารย์บอกว่าแม้หอยแต่ละชนิดสามารถสร้างมุกได้
แต่ไม่ได้หมายความว่ามุกทุกชนิดมันจะมีมูลค่าและราคาสูงนะคะเหมือนกัน
เนื่องจากคนก็นิยมชมชอบมุกจากหอยที่สร้างมุกออกมาสวยงาม
มันก็เลยจะทำให้มุกนั้นๆเนี่ยราคาสูงคือมันต้องสวยด้วย
ไม่ใช่ว่าทุกหอยสร้างมุกได้แล้วมุกนั้นมันจะมีราคา
เท่าที่ค้นข้อมูลมาเนี่ยไข่มุก ที่มันเป็นธรรมชาติที่หายากที่สุดและแพงที่สุดของโลกนั้นนะคะ
หอยทากทะเลหนึ่งตัวทุกๆ สามพัน ตัวเท่านั้นที่จะสร้างมุกชนิดนี้ได้
ครับ นะทั่วโลกพบสี่ประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะ คะ มันถึงราคาแพง นะคะ นี่ นี่ฮะ ครับ อะก็

ดูก่อนเขียบี้ดูก่อนเผื่อจะได้มุกนะ